ท่านผู้ชมครับที่ป่าเขาศกสุราธานีเนี่ยกำลังตามหาตัวผู้ชายคนหนึ่งหลงป่าไปยี่สิบวันแล้วนะฮะ
ยี่สิบวันแล้วเหรอคะ นานยี่สิบวันแล้วนะครับนายวัชิระศักดิ์มากแก้ว
อายุยี่สิบสี่ปีนะครับเป็นชาวบ้านหมู่เจ็ดตำบลคลองศก
หายตัวไปอย่างลึกลับนะฮะท่านผู้ชมครับในพื้นที่ป่าเขาศกนี่ฮะ
ป่าเขาศกอยู่ในพื้นที่หมู่ห้าบ้านบางบอนตำบลคลองศกอำเภอพนมจังหวัดสุราชธานี
หายไปตั้งแต่คืนวันที่สามสิบมิถุนายนจนถึงวันนี้ยี่สิบวันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาศกเนี่ยแล้วก็ฝ่ายปกครองด้วยญาติญาติด้วยชาวบ้านด้วย
กระจายกำลังกันค้นหาวันหนึ่งเนี่ยใช้กำลังเจ็ดสิบคนต่อวันได้
หาตามจุดต่างในป่าที่คิดว่านายวัชิรศักดิ์จะหลงเข้าไป
หากันแบบอย่างจริงจังเลยนะเริ่มหาคือวันที่สิบหก
วันพระรหัสบดีที่ผ่านมาสิบหกกรกฎาคม จนถึงวันนี้ค้นหามาห้าวันแล้ว
แต่ยังไร้วี่แววนะฮะคือทำไมเพิ่งมาหาอย่างจริงจังห้าวันที่ผ่านมา
เป็นแบบนี้ครับทุกผู้ชมครับคือคุณแม่ของนายวัชิราศักดิ์เนี่ย
บอกว่าปกติเนี่ยลูกชายเนี่ยเขาจะเข้าป่านะไปหาของป่าไปอะไรก็ว่าไป
อย่างมากสองวันก็กลับค่ะทีเนี้ยเที่ยวเนี้ยลูกชายเนี่ย
เข้าไปตั้งแต่สามสิบมิถุนายนเนี่ยนะ ตอนแรกที่เข้าไปเนี่ยหายไปสามวัน
แม่บอกว่าผิดปกติแล้ว ทีแรกเนี่ยปกติสองวันต้องกลับ
แต่คราวนี้สามวันไม่กลับผิดปกติก็ไปหาที่บ้านเพื่อนไม่เจอตัว
จนตอนนั้นมีชาวบ้านบอกว่าเออเห็นอยู่ตรงนี้นะ เห็นวัชิรศักดิ์แล้วล่ะ
ก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวเขาคงกลับมาบ้านเองก็ไม่ได้หาต่อ
สุดท้ายก็ยังไม่กลับมาครับ รอแล้วก็ยังไม่กลับ
จนต้องไปแจ้งความคนหายที่สพพนมเมื่อวันที่สิบสี่กรกฎาคม
แล้วเจ้าหน้าที่ก็ถึงเริ่มออกตามหากันอย่างจริงจังเนี่ยตั้งแต่วันที่สิบหกกรกฎาคมที่ผ่านมา
ร่องรอยในพื้นที่ที่ไปดูเนี่ยฮะก็มีร่องรอยตัดกิ่งไม้
มีขวดน้ำดื่มที่วางทิ้งเอาไว้แต่มันก็ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่า
นั่นคือร่องรอยของนายวัชิรศักดิ์คนที่หายไป
เนี่ยฮะที่เป็นร่องรอยที่เจอนะครับในพื้นที่ณขณะนี้
เริ่มติดต่อไปห้าซึ่งก็ว่าเดี๋ยวอยู่บ้านนูบ้านนี้ก็ไปห้าหมดไม่พบ โทรศัพท์โทรไม่ติด โทรศัพท์ก็โทรไม่ติด
เขาบอกว่ามันมากับเขาแล้วก็มากินข้าวห่อกันที่ตรงนี้
แล้วมันเปิดเครื่องโทรศัพท์แล้วก็มีข้อความเข้า
ว่ามีคนติดต่อมาอะไรแบบนี้แล้วมันบอกให้เขาเดินขึ้นไปก่อน
แล้วมันออกไปข้างนอกแล้วก็หายไปเลยครับ
แล้วบอกน้องเขาบอกว่าจะตามเข้ามาใช่ครับ
แต่ก็ไม่รู้ตามมาหรือไม่มาไม่ไม่แน่ใจไม่รู้ คือวันที่หายไป
มันก็มีเรื่องแปลกแปลกอยู่อะครับอ่าวันเกิดเหตุช่วงค่ำเนี่ย
วัชิราศักดิ์เข้าป่าไปกับเพื่อนแล้วก็พ่อของเพื่อน
รวมสามคนด้วยกันนะบอกว่าจะไปส่องกบ
ไปหากบมาขาย จากนั้นนะฮะคืนวันนั้นนะฮะ
สามสิบมิถุนายนเนี่ยช่วงสี่ทุ่มถึงห้าทุ่มนะอ่า
คนที่ไปด้วยเนี่ยบอกว่ามีข้อความส่งมาที่มือถือของนายวัชิราศักดิ์
นายวัชิราศักดิ์ก็เลยบอกว่าอ๋อเดี๋ยวจะมีคนมาหา
ขอออกไปก่อนขอออกไปจากป่าก่อน นะ ค่ะ
ก็เลยแยกกันตรงสารพระภูมิแถวจุดในนั้น
แล้วนายวัชิรศักดิ์ก็เดินกลับขึ้นไปบนถนนดินแดงอ่า
อันนี้เพื่อนกับพ่อของเพื่อนเขาบอกนะเพื่อนกับพ่อของเพื่อนก็เดินเข้าป่ากันต่อ
แล้วหลังจากนั้นไม่มีใครเจอนายวัชิรษักอีกเลยนะฮะ
ยังเป็นปริศนาอยู่ว่าตกลงที่แยกกันตรงนั้นที่เป็นถนนดินแดงจุดสารพระภูมิ
อ่าที่พื้นที่ป่าเขาศกเนี่ยนะ นายวัชรศักดิ์เขาเดินย้อนกลับเข้าป่า
หรือว่าเขาออกนอกป่าไปแล้ว หรือว่าไปหาเพื่อนที่บอกว่าส่งข้อความมาหา
เจอเพื่อนแล้วแล้วก็จะเข้าป่าไปหากบจะตามพ่อกับเพื่อนเพื่อนกับพ่อของเพื่อนที่เข้าไปก่อน
อืม แล้วหาไม่เจอมันมืดมันค่ำแล้วแล้วพลัดหลงกันหรือว่ายังไงอันนี้ไม่รู้ เออ
สิบวันแล้วนะฮะตอนนี้ตำรวจกำลังเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งหลายเนี่ย
มาสอบสวนอยู่นะฮะกำลังสืบสวนหาเบาะแสเพิ่มเติมอยู่นอกจากเจ้าหน้าที่ฝ่ายต่าง
ที่กำลังระดมกำลังกันออกค้นหาในพื้นที่ป่า ซึ่งหามาห้าวันแล้วยังไม่เจอ อืม ค่ะ
นี่นะฮะยี่สิบวันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ